อย่างที่เราทราบดีว่ามันกลายเป็นเรื่องของโศกนาฏกรรม
แล้วเจ้าหน้าที่หลายนายค่ะโดยเฉพาะตำรวจต้องเดิมพันธุ์ด้วยชีวิต
เพราะตอนที่เข้าไปอย่างที่ทราบกันดีว่าคนร้ายมีอาวุธครบมือ
แต่คลิปที่จะให้ดูต่อไปเนี่ยในเรื่องร้ายมันก็มีเรื่องดี
คุณผู้ชมจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่คืนความสุขให้คนในชาติจริง
ไปดูคลิปแล้วเดี๋ยวดิฉันอธิบายให้ฟังค่ะ

คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นบริเวณชั้น
แล้วตำรวจค่ะนำโดยพบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ท่านไปหยิบโดนัทมาหนึ่งชิ้น
แล้วทานแล้ววางเงินแบงค์พันธุ์

คือไม่ได้คิดว่าจะทานฟรีนะคะไม่ใช่คิดว่าเออ
ผมเนี่ยไปช่วยชีวิตคุณและผมต้องได้ทานฟรี

หลังจากที่คลิปนี้มันปรากฏออกมาแชร์ต่อกันเยอะมาก

หลายคนมองไม่เห็นเห็นไม่ชัดนะ
ว่าผู้ชายคนนั้นที่วางเงินแบงค์พันธุ์ไว้เนี่ย

เฉลยคลิปนี้โดยพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมล
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ยันเข้าไปดูในเพจของท่านท่านต่อศักดิ์เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แล้วท่านโพสต์คลิปนี้ไว้ระบุข้อความบอกว่า
อยากทราบไหมว่าใครจ่ายค่าโดนัทไว้ หนึ่งพัน บาท
นายที่ไม่เคยทิ้งลูกน้องของแท้ของเทียม

เฉลยคนที่วางเงินหนึ่งพันบาท
แลกกับโดนัทหนึ่งชิ้นคือพบตรบิ๊กแป๊ะ
คุณผู้ชมคลิปนี้ถามว่าเอามาจากไหน
คือมันเป็นภาพจากโดรนนะคะโดรนของตำรวจที่บินอยู่ชั้น แอล จี
แล้วก็นอกจากพบตรแล้ว
นอกจากรองต่อแล้วก็คือพลตำรวจตรี
ต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วนะคะยังมีพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่งหารือกับพลตำรวจตรีสำรานนวลมา
ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
คือก่อนที่คลิปจะจบลงสักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่า
มีหน่วยแม่นปืนนั่งเล็งปืนอยู่ที่อีกมุมหนึ่งของทางห้างอีกด้วย
ก็เป็นคลิปที่เรียกรอยยิ้มเรียกความประทับใจ
เรียกความศรัทธากลับคืนมานะคะ
พอได้ดูคลิปนี้แล้วนะเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อตัวตำรวจ

เนี่ยก็คือนอกจากท่านจะเต็มที่แล้วสำหรับการช่วยเราแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ถือวิสาสะหยิบอะไรมาทานก็ทานไปแล้วก็เผื่อแผ่ให้กับลูกน้องด้วยนะคะ
ยังอยู่ที่เรื่องของตำรวจนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ย
เรายังคงแชร์ต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของที่โลกออนไลน์เขาเผยแพร่ออกมา
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่เลวร้ายมันก็มีเหตุการณ์ดีอยู่บ้างเนี่ยนะคะ
ต่อกันที่เรื่องของตำรวจเลยในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่เหนื่อยนะนานนะคะ

ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันธุ์นะคะเพราะคนร้ายอาวุธครบมือ
และกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
ผลไม้น่าจะเป็นตัวเลือกดีที่สุดในช่วงเวลานั้น
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ตัดสินใจหยิบผลไม้ออกมาทาน
และผลไม้ชนิดนั้นก็คือที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นชมพู่
ชมพู่มันมีน้ำเยอะนะตอนนั้นคือจะไปหาน้ำดื่มเป็นขวดมันไม่มี
ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเอาผลไม้แล้วก็เอาน้ำจากผลไม้เข้าไปสู่ร่างกาย
แล้วก็ได้ทั้งเนื้อที่เป็นไฟเบอร์อยู่ท้องนะ
ใช่ค่ะแล้วในทหารคนนี้นะคะบอกว่าไม่ได้อยากทานฟรีนะ
วางเงินไว้เหมือนกันและแม่ค้าก็ออกมาขอบคุณนะคะ
ซึ่งนอกจากจะขอบคุณแล้วในวันที่เจอกันให้มีของแถมด้วย
แชร์ข้อความบนจานกระดาษว่าค่าน้ำจ่ายไว้ห้าร้อยบาทนะครับจากเจ้าหน้าที่
พร้อมกับมีภาพรอยยิ้มเจ้าหน้าที่วางเงินไว้ให้นะคะ
อกจากนี้มีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งเข้ามาโพสต์ภาพชมพู่แล้วก็ยอมรับว่า
ผมทานชมพู่ไปครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายที่อยู่ข้างในวันนั้น
ไม่มีข้าวไม่มีน้ำแต่กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องครับ
พวกเราอาศัยที่พึ่งจากร้านพี่ร้านป้าพอได้มีแรงสู้ต่อไป
หลังจากที่โพสต์นี้แชร์ออกไปมีเข้ามาดูมีมีคนที่เข้ามาดูมีคนมาแชร์มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ
เราก็ไปถามแม่ค้าเจ้าของชมพู่ พอเห็นข้อความเขาบอกเห็นละ
ขอบคุณที่เจ้าหน้าที่ช่วยครอบครัวของเราออกมาได้อย่างปลอดภัย
เพราะว่าครอบครัวนี้นะคะบางส่วนของครอบครัวเขาติดอยู่ในชั้นนี้ด้วยนะคะ
แต่สรุปสุดท้ายเขาปลอดภัยเขาก็เลยบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยครอบครัวออกมาได้
เจ้าหน้าที่อ่านแล้วตอบกลับอีกค่ะยินดีหวังว่าจิตใจทุกคนจะดีขึ้นเรื่อย
พวกเราพร้อมทำงานอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดครับ
ทีมหน่วยปฏิบัติการพิเศษสืบสวนภาคสาม นี่คือสิ่งที่เขาตอบโต้กันเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นสิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่โพสต์อีกภาพหนึ่งค่ะ
ป้าขายที่ตลาดเซฟวันปรากฏว่าป้าไม่รับค่าเสียหาย
แถมยังให้ฝรั่งสองถุงใหญ่ไปฝากพี่ที่กองร้อยทานกันอีกด้วย

นี่เป็นภาพหลังจากที่ไปเจอเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ นอกจากนี้ติดแฮชแท็กค่ะ
เจตนาแค่ต้องการรับผิดชอบและขอบคุณร้านชมพู่เท่านั้นไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแต่อย่างใด
เลิฟป้าชมพู่ครับผมไม่ใช่คนเขียนป้ายนะครับ
อย่าเข้าใจผิดผมเป็นทีมกินครับนี่คือระบุออกมา
คือมันจะมีสองกลุ่มในนั้นที่คนนึงเขียนแต่คนนึงเนี่ยไม่ได้เขียน
แต่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้เนี่ยนะคะก็เลยบอกว่าผมอะ
ไม่ได้เป็นคนเขียนนะในจานกระดาษน่ะแต่ผมเป็นทีมกินครับ
นางสาววัชรพรปิ่นเจริญทรัพย์แม่ค้าขายชมพู่เปิดเผยว่าเธอกับแม่เนี่ย
ออกไปขายไปเป็นลักษณะออกบูธอะขายชมพู่ใน Terminal Twenty One ในวันเกิดเหตุเลย
ซึ่งในวันเกิดเหตุตัวเธอช่วงเวลานั้นไม่อยู่
เหลือแม่ไว้ในห้างก่อนที่แม่จะไปหลบซ่อน
แล้วก็ได้รับช่วยเหลือออกมาและทิ้งชมพู่ไว้ในห้าง
เพราะว่าต้องออกมาจากตัวเนี่ยนะคะ จากนั้นมีการแชร์ภาพเงินที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
แล้วหยิบของตามร้านค้าต่างในห้างเธอเห็นภาพแล้ว
ผลใหญ่มากค่ะเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ใหญ่กว่ามืออีกอะเมื่อสักครู่นี้
เธอก็เลยแน่ใจว่าใหญ่แบบนี้มาจากร้านฉันแน่นอน
เธอก็เลยไปตอบโต้เจ้าหน้าที่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ
ไปตอบกลับนะคะก็ชื่นใจนะ
ใช่ค่ะเอาฟังเสียงแม่ค้าเขาหน่อยค่ะ
พี่เขาก็ไปขอบคุณขอบคุณไม่จ่าย
ถึงจ่ายก็ไม่รับก็เลยเอาชมพู่เอ้ยเอาฝรั่งที่ทำไว้แล้วเอาไปให้พี่เขาอีกสองถุง
พี่เขาบอกว่าขอบคุณน้ำใจพวกเราเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างนี้
แบบหนูนี่แบบอมยิ้มได้ทั้งวันเลยกับภาพอันนั้น
เขาบอกว่าอยากจ่ายเพราะว่าเราหยิบมากินโดยไม่ได้ขออนุญาตอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูเลยบอกว่าหยิบกินได้เลยเพราะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดห่วงของอยู่แล้วค่ะ
คือคิดชีวิตไว้ก่อนไม่ได้คิดว่าจะต้องมาห่วงของอะไรอย่างนี้